สวัสดีครับได้เวลามารับชมข่าวภาคดึกกันนะครับมาสรุปข่าวเด่นรอบวันในไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมทัศนัยโค้ดทองและทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
คุณผู้ชมครับเราไปเริ่มที่เรื่องของอุบัติเหตุกันก่อนนะครับที่เกิดขึ้นรอบวันที่ผ่านมาครับ
ที่จังหวัดแพร่นะครับมีรถบรรทุกซึ่งคนขับนั้นหลับในครับไปชนกับรถกระบะที่จอดอยู่ข้างทางแล้วก็พุ่งไปชนกับศาลาริมทางรวมทั้งต้นไม้พังยับเยินครับ
เหตุการณ์นี้มีคนบาดเจ็บหนึ่งรายครับติดตามพร้อมกับเหตุการณ์อื่นครับ
เปาประมาณห้าร้อยเมตรพบรถบรรทุกห้องเย็นชนกับรถกระบะ
และพุ่งชนกับต้นไม้และสาราข้างทางพังยับเยิน
ผู้โดยสารที่นั่งข้างคนขับรถบรรทุกได้รับบาดเจ็บหนึ่งคน
สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายสมศักดิ์แซ่ตั้น

ขับรถบรรทุกกลับจากส่งเนื้อหมูที่จังหวัดพะเยา
และกำลังเดินทางกลับจังหวัดนครปฐม
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุมีอาการหลับใน
เพราะช่วงนี้เนื้อหมูขายดีจึงขับรถวิ่งส่ง
ตามห้างต่างๆถึงห้ารอบ
เพราะดีที่แฟนสาวของนายสมศักดิ์ได้รับบาดเจ็บไม่มากนัก

เจ้าหน้าที่นำตัวคนขับรถบรรทุกไปดำเนินคดีตามกฎหมาย
ที่จังหวัดระยองเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์
ชนท้ายรถกระบะที่จอดอยู่บริเวณสามแยก

ในพื้นที่หมู่สองตำบลวังว่า

พบรถจักรยานยนต์ชนอัดติดกับท้ายรถกระบะ
ทำให้มีผู้บาดเจ็บสาหัสสองคน

เป็นเด็กชายวัยสองขวบและเด็กหญิงวัยสามขวบ
กู้ภัยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ทันทีที่นางสาวพจมาศลายเสือ

แต่เมื่อพบเพียงร่างไร้วิญญาณของลูกชาย

คนขับขี่รถจักรยานยนต์ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส

ซึ่งขณะเกิดเหตุฝากให้พ่อช่วยดูแลลูก
เพราะต้องเลี้ยงลูกอีกคนที่เพิ่งคลอดได้เพียงหนึ่งเดือน
แต่ไม่รู้ว่าลูกชายนั่งรถจักรยานยนต์มากับคนงานได้อย่างไร
คนขับรถกระบะระบุว่าขณะเกิดเหตุจอดรถเปิดไฟกระพริบ

จู่ๆรถจักรยานยนต์ที่ซ้อนกันมาสี่คัน
ขี่มาด้วยความเร็วพุ่งชนท้ายอย่างจัง

จอดแล้วเขามาจากไหนรู้ถึงก็สัดตูดเลย
ทั้งหมดเข้ามากันกี่คนฮะสี่ครับเป็นเป็นเป็นเด็กกี่คน

เจ้าหน้าที่เตรียมสอบปากคำคนขับขี่รถจักรยานยนต์
เพื่อหาสาเหตุที่เกิดขึ้นอีกครั้ง
ส่วนที่จังหวัดตรังเกิดอุบัติเหตุรถกระบะชนรถจักรยานยนต์บนถนนนายงย่านตาขาว
ในพื้นที่บ้านป่ายางหมู่สี่ตำบลนายงเหนืออำเภอนายง
แล้วลากไปไกลกว่า ห้าสิบ เมตร
จุดเกิดเหตุอยู่หน้าสำนักงานเกษตรอำเภอนายง
ชิ้นส่วนรถทั้งสองคันแตกเกลื่อนกระจัดกระจายบนพื้นถนน
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้มีผู้เสียชีวิตสองศพ
เป็นหญิงอายุ ห้าสิบหก ปีกับหญิงอายุ สิบหก ปี
ส่วนผู้บาดเจ็บสาหัสเป็นหญิงอายุ สิบเจ็ด ปี
กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาล
นายธีรวัตรขาวบางอายุ สามสิบ ปีคนขับรถกระบะเล่าว่า
ขับรถออกมาจากบ้านด้วยความเร็ว แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง

รถเสียหลักชนถังขยะข้างทางจึงหักหลบ
ทำให้พุ่งชนรถจักรยานยนต์อย่างจัง

ตำรวจนำตัวนายธีรวัตรไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกาย

และรวบรวมพยานหลักฐานดำเนินคดีตามกฎหมาย